ท่านผู้ชมครับ ไปดูเหตุเพลิงไหม้รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่เกาะกูดที่จังหวัดตราดหน่อย
ค่ะ โอ้โห นี่ฮะ แล้วที่น่าตกใจก็คือเขาบอกว่าห้องพักที่นี่เนี่ย
คืนนึงราคานี่ห้าแสนเลยเหรอคุณเขียนมาสอน หลายแสนมากค่ะ
แล้วเขาจะมีเหมือนเครื่องบินเล็กส่วนตัวพาไปอะไรอย่างนี้
แล้วก็รีสอร์ทจะมีแบบสระว่ายน้ำมีสไลเดอร์คือแพงค่ะ
เขาบอกหกดาว ไม่ใช่ห้าดาวนะหกดาว ใช่ค่ะ
ห้องพักห้องนึงเนี่ยราคาห้าแสนก็มีนะฮะคืนนึง
แต่นี่ครับเกิดเพลิงไหม้นะครับทุกผู้ชมครับมีห้องพักเนี่ย
วอดพังเสียหายไปห้าหลังด้วยกันเป็นอาคารขนาดใหญ่
อยู่หน้าสระว่ายน้ำหลังหนึ่งขนาดเล็กอีกสี่หลัง
ความเสียหายยังประเมินไม่ได้ แต่คาดว่าไม่ต่ำกว่าร้อยล้าน
โอ้โหนี่ฮะ คือทางนายกอบตเกาะกูดเนี่ยนะครับ
ก็คือนายกเดชาธรจันอบนะฮะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณเช้าของเมื่อวานนี้
หลังได้รับแจ้งชุดดับเพลิงก็มากันเลยเป็นโรงแรมโซเนวาเกาะกูด
นี่นะฮะอยู่ที่หมู่สี่ตะบนเกาะกูดอำเภอกเกาะกูดจังหวัดตราด
หลังจากได้รับแจ้งเนี่ยครับทางรถดับเพลิงของอบตก็ไประงับเหตุ
ตอนไปถึงเนี่ยเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงขยายวงกว้างไปถึงตัวอาคารต่าง
เนื่องจากอาคารของห้องพักแต่ละหลังเนี่ยสร้างด้วยไม้ ก็เลยเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
ระดมฉีดน้ำกันอยู่เกือบสองชั่วโมงนะครับ ถูกเพลิงไหม้วอดไปห้าหลัง
หลังใหญ่หนึ่งหลังเล็กสี่แต่ความเสียหายเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยล้าน
เพราะแต่ละหลังเนี่ยโอ้โหเขาสร้างอย่างดีอะค่ะ
คือคืนนึงเนี่ยแม่ถึงขั้นห้องพักคืนละห้าแสนก็มีอะครับ
คุณผู้ชมครับ เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บสองคนนะครับทุกผู้ชมครับ
ทางนายกอบตก่อกูดบอกว่าห้องพักที่เกิดเพลิงไหม้
เป็นห้องพักแบบภูวิลล่าด้วยนะครับหรูที่สุดด้วยนะฮะ
หรูที่สุดของโรงแรมในพื้นที่เกาะกูด มีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบวงจร
แล้วโรงแรมแห่งนี้เนี่ยเขาสร้างอาคารห้องพักในพื้นที่ส่วนตัวนะครับ
ท่ามกลางธรรมชาติ มีนักธุรกิจระดับมหาเศรษฐีทั้งคนไทยคนต่างชาติ
ดาราดังต่างชื่อเสียงระดับโลกเนี่ยก็เคยมานะครับ
อัตราค่าบริการที่ผมบอกไปห้าแสนนี้ต้องขออภัย
เขาบอกบางห้องเนี่ยคืนละแปดแสนก็มี อืม
ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดสิบเก้าด้วย
ผู้บริหารโรงแรมเขาก็เลยลดราคาลงมาเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
นี่ฮะแต่ก็เกิดเหตุเพลิงไหม้ตรงนี้เกิดขึ้น

คือช่วงนี้สถานการณ์ด้านกั้นการท่องเที่ยวใช่ไหมโควิด
แล้วดันมาเจอกับเรื่องแบบนี้อีก
ก็เผื่อสร้างเชิงอะไรขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ยังไงใครพอมีกำลังก็ไปเที่ยวกันต่อกันแล้วกัน